กลับเข้าสู่รายการออบาตอร์มาหาสนุกกันอีกครั้งครับ
ลับเข้าสู่รายการอบตมหาสนุกกันอีกครั้ง
ครับซึ่งตอนนี้ทั้งสองทีมก็
กลับมาจากการตามหาข้าวตากแห้ง

ขนมขี้หมาแล้วล่ะครับพี่ลิง

มากติกาไม่ยาก
ครับ ขนมขี้หมา พา กัน ช่างพา กันช่าง
ภายใน สิบ นาทีนะครับ จะต้องแข่ง
งกันทำขนมขี้หมาให้ได้น้ำหนักมาก
ที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ ค่ะ
ตัดสินจากเครื่องชั่งน้ำ
หนักมาตรฐานโลกนะครับ ที่มาจากโอลิมปิก

หมาพากันชั่ง
วิธีการทำก็ไม่ยากครับเพียงแค่นำข้าวตากแห้งมาทอดให้พอง
จากนั้นก็เอาขึ้นมาตำให้ละเอียด

และปั้นเป็นก้อนง่ายแค่นี้เองล่ะครับ
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่าภายในสิบนาทีเนี่ย
สีไหนจะทำขนมขี้หมาได้หนักกว่ากัน

แต่ละทีมจะเป็นยังไง สีฟ้าล่ะ
คนที่ไม่ทำอะไรเต้นได้ครับเต้นได้

ถึงที่แล้ว ในขณะที่เรากำลังทำงานอยู่พี่ เนี่ยเนี่ย อะไรครับอะไรครับ
ซุปตา ซุปตา คืออะไร ขออนุญาตครับ
ถ่ายรูปหน่อยครับ ถ่ายรูปด้วย

มันไม่ พอ มันไม่ขึ้นอะ ไม่รู้ทำไมไม่พอ ฮะ

สีฟ้าของเราเกิดปัญหาขึ้นแล้วล่ะสิครับ
เพราะข้าวแห้งที่ต้องทอดให้พองฟูเนี่ย

นะสิครับ มันเยอะ ว่าเราต้องตักออกก่อนไหม อะเอาออกหน่อยเอาออกหน่อยดี

สงสัยทีมสีฟ้าจะเอาข้าวตากแห้ง
ลงกระทะไปทอดเยอะเกินไปล่ะครับคุณผู้ชม
เลยแก้ปัญหาด้วยการตักข้าวออกครึ่งหนึ่งแบบที่เห็นนี่แหละ
เรียกว่าเสียเวลาสุด
อย่างนี้เนี่ยต้องรีบเลยนะ
เพราะทีมสีส้มเนี่ยเขานำไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
เฮ้ยตามแล้ว ก่อน เรายังไม่ตามเลยอะ
ตามไปก่อนใจเย็นๆเราสบายๆอยู่แล้ว
ตอนนี้ตามแล้วตามเข้ามาแล้ว
งัดขึ้น งัดขึ้น ผัดกันตำผัดกันตำแทงลงไปตำลงไป
งัดขึ้นมางัดขึ้นมางัดขึ้นมางัดขึ้นมา

อ่าพองแล้วพองแล้วพองแล้ว
ตอนนี้ข้าวทอดทีมสีฟ้าเริ่มพองขึ้นมาแล้วล่ะครับ
แต่ก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยแม่แม่ทีมสีส้ม
เขาพากันตำข้าวไปครึ่งทาง

เป็นไงบ้างฮะ ตอนนี้ มือปรุงมาแล้วค่ะมือปรุง

ว่องไวกว่านี้ลูกว่องไวกว่านี้

ให้แน่นหนา กองเชียร์สีส้มทุก

เวลาใกล้จะหมดแล้ว
เตรียมจะเป่าแล้ ว หมด เวลา
หยุด
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับคุณผู้ชม
แต่ก่อนที่จะไปลุ้นว่าทีมไหนหนักกว่ากันเนี่ย
เราไปให้ท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านลองชิมรสชาติกันก่อนดีกว่าครับ
เชิญเลยครับคนละชิ้นคนละชิ้นเพื่อความสวยงาม
สีฟ้านะฮะ ครับผม
เหมือนหินเลย มันจะไปนุ่มในปากครับผม

ก็เค็มแล้วก็ กรอบ

ครับ ผมว่าอร่อยดีนะครับ
ของคุณล่ะครับ คุณแจ็ค แล้วแต่ รสลิ้นของแต่ละคนมากกว่า ครับ
บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ชอบทานเค็มก็จะคิดว่ามันเค็ม
แต่อย่างผมนี่ผมชอบทานเค็ม ก็ยังเค็ม อืม
แต่ก็อร่อยกลมกล่อมในรูปแบบของขนมขี้หมาของที่บ้านนี้อยู่แล้วอ่า
เอาเรามาชิมสีส้มครับ

เลยค่ะ ไม่อร่อย อร่อยละ นายกอบจเป็นไงคะ?

ก็เค็มน้อยนะฮะแล้วก็หวานเพิ่มขึ้นนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ย คือความหนาแน่นหรือความที่ว่าแข็งเนี่ย

ไปนะครับ เป็นลูกนะครับ

ไม่ เราจะพูดอะไรถึงคุณแม่ไหมคะ?
ครับ คือรสชาตินี้คุณแม่ทำให้กินยังตอนเด็กๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
เป็นรสชาติที่คุ้นเคยค่ะ

รสชาติค่อนข้างจืดเกินไป
ความแข็งของเขาเนี่ยยังไม่แข็งมากเท่ากับสีฟ้า

สีฟ้านี่ก็จะออกเค็มหน่อยแน่นเกินไปอย่างที่ท่านบอกนะครับผม

เบาลง ทั้งสามท่านคิดว่า เบาลงกว่าตรงกลางนะครับ
สีไหนจะน้ำหนักมากที่สุดลองเดาดูนะฮะ ครับ
ยกหนึ่งสีนะครับและสีที่ท่านจะให้คือ
สีอะไรครับ สีอะไรครับพร้อมแล้ว

สีฟ้าแหมเหนียวแน่นจริงๆ
ถ้าเกิดดูจากเขาเรียกว่าคะเนตามที่เขาทำมา
ความแน่นน่าจะหนักกว่า
เราไปดูกัน ครับ ไปดูกันครับ เอาละเอาละเอาละพร้อมที่จะชั่งกันหรือยังครับผม
ผมถ้าปล่อยทั้งสองคนแล้วฝั่งไหนเอ็นลงไปถือว่าหนักกว่าแล้วก็ชนะนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่ง นับสอง นับสามปล่อยครับ เอ้ ถือว่าทีมสีส้มเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันสามัคคีทำขนมขี้หมากันอย่างสุดกำลังครับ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
คุณแม่ คุณแม่รับไว้นะครับคุณแม่ครับ

คุณแม่ก็จะเอาเงินหนึ่งหมื่นนะครับ

แบ่งรวมกันนะครับ ผมนะครับผม ครับผม

ท่านนายกอบจจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ท่านนายกกิตติเมธรุ่งธนิเกียรติครับ
ขอบคุณค่ะ

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ แล้วช่วงหน้ากลับมา
อบตขอแรง อบตมหาสนุก